ทำยังไง คนเดียวจริงๆอะแล้วมันมีอะไรต่อป่ะ
ใช้แบบนี้เลยอะ แค่เป็นตัวอย่าง ใช่ไหมแล้วไงพอได้เสร็จแล้วไง
ทำไง ทำเนี้ย หมุนอย่างเงี้ย ยกรถ ใช้เวลานานไหม ใช้เวลา ยี่สิบนาทีนะก็ กราบ เรียน อันนี้เป็นการ สาธิต

ชาชนที่ ที่เราส่งไปในไลน์ไล่ล่าว่าถ้าใครเจอคนที่มาถึงแม้ว่าจะมาถอดรถโดยที่

หรือเปล่าค่อยส่งมาให้หน่อยแค่นี้นะ
น้องรัก เดี๋ยวเดี๋ยว น้องยังไม่
ส้นตีนทำแบบนี้นะ เออ แล้วก็ออกไม่เห็นมันออกเลยว่าต้องสูงกว่านี้อะ เอาล้อเดียวพอนะ

เขาเพิ่งออกจาก จากคุกมา
รับสารภาพว่าทำเจ็ดครั้ง

พื้นที่คลองหลวงสามครั้ง
ครับ ที่จุฬา